เราพาไปทานอาหารอร่อยที่เชียงใหม่กันหน่อย

ร้านที่ว่านี้ก็คือร้านหมูสะเต๊ะค่ะ
นี่ร้านนี้ชื่อว่าร้านหมูสะเต๊ะพี่ชัย
ร้านเด็ดร้านดังนะคะตั้งอยู่ทางปาก
ทางเข้าซอยเจริญเมืองซอยแปด

แต่ว่าเด็ดแค่ไหนล่ะที่เรามาเล่าให้ฟังสำหรับร้านนี้

เพราะว่าช่วงที่ลูกค้ามาซื้อเนี่ยนะ
เรียกว่าเป็นช่วงหัวค่ำคนอยากกินอะไรที่แบบอุ่นใช่ไหม
ปิ้งย่างแบบนี้ทานกันนะคะ
แล้วเขาก็มารอซื้อต่อแถวกันยาวเหยียดเลย

บอกว่าเปิดร้านมาหกสิบปีแล้ว
ขายมาตั้งแต่คุณลุงแกอายุสิบเจ็ดปี

หลังจากนั้นก็ย้ายมาที่เชียงใหม่ตรงตลาดอนุสาร

ณปัจจุบันตรงนี้แหละนะคะ
แต่ว่าที่เด็ดล่ะที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
ลุงพี่ชัยบอกเลยว่าอยู่ที่หมู

แต่ลุงวิชัยเขาบอกว่าเขาใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสดใหม่
อย่างหมูเนี่ยใช้เฉพาะสันนอก
เวลาจะปิ้งนี่นะคะจะหมักเนื้อหมูก่อน
ด้วยการใช้เครื่องเทศต่าง
แล้วก็จะใช้น้ำหัวกะทิบางป้ายทาก่อน

แล้วมันก็ทำให้มันมีกลิ่นหอมไงเวลามันปิ้ง
ส่วนน้ำจิ้มที่เห็นข้นคลักเมื่อกี้นะคะ
ก็รสชาติกลมกล่อมเป็นสูตรต้นตำรับ

ชอบหมูสะเต๊ะแบบนี้ที่สุดเลยนะ
มันจะมีมันหมูทิ้งท้าย
มันก็เพิ่มความหอมความมันนะคะ

ใครกินน้อยกินคนเดียวก็ยี่สิบบาทนะคะ
กินเยอะหน่อยขออภัย
ไม้ยี่สิบไม้ไม้ละสี่บาทนะ
หรือจะสามสิบไม้ก็ได้ห้าสิบไม้ก็ได้นะคะคุณลุงเขาก็ขายให้เป็นชุด
เปิดขายตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มแต่เตือนไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่ว่าสามทุ่มค่อยไปหมดก่อนก็มีนะคุณผู้ชมรีบไปแล้วกัน
อยากจะลองก็ที่ปากซอยทางเข้าซอยเจริญเมืองนะคะ
อยู่ที่ถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ก็เป็นร้านเด็ดร้านดังขายมาหกสิบปีคุณคิดดูแล้วกัน
ต้องอย่างนี้ มันจะได้แบบปาดซ้ายปาดขวา ต้องอย่างนี้ ป้าบป้าบเลยมีน้ำจิ้มอาจารย์
บางทีรูดไปไม่รู้ตัวหมดไปกี่ไม้แล้วเป็นสิบสิบ
ไม้ก็มี ใช่ เผลอกินยันไม้ คุณเป็นปลวกมาฮะ ชอบแทะ โอ้ถึงว่าฟันหน้าหายแล้วนะ เอาคุณผู้ชม เรื่อง